หน้าคดีนี้หน่อยนะฮะคดีที่โอ้โหยิงกันนะ
ที่หน้าสถานีรถไฟหัดใหญ่นะครับเรื่องของ
ตุ๊กนะครับตุ๊กที่ไปยิงญาติด้วยกันนี่แหละ
เป็นญาติกันมีอาชีพเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะเป็นสองวินที่อยู่ห่างกันประมาณสักห้าสิบเมตรได้
วันนี้มีภาพวงจรปิดอีกคลิปหนึ่งนะฮะคนยิงเนี่ยเจ็บ
แต่ทีเนี้ยพอเป็นญาติกันแล้วเนี่ยญาติฝั่งของคนเจ็บเนี่ย
เขาถึงขั้นประกาศบอกว่าตัดญาติ ตัดขาดกันไปเลยนะครับ
ญาติฝั่งคนยิงวันนี้ถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตายล้างโคตรกันเลยก็แล้วกัน
โอ้โหแล้วมันจะเดือดขนาดนี้ค่ะนะดูคลิปอีกมุมหนึ่งก่อนนะครับ
มีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งของตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
เราไม่เล่นเลยเขาทำตามหน้าที่ของตัวเองเราไม่เล่นเราไม่ไหวเลยต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง
มีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งของตอนที่เกิดเหตุนะฮะ

ไปจับผู้ต้องหาเอาไว้

ที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยตอนก่อเหตุก็

เห็นไหมเดินมา
ยิงเขาจนเขาล้มก

บางคนบอกโอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าจะยังไม่

โดนยิงเยอะเหลือเกินตอน

มาจับกันนะครับเดี๋ยวค่อยไล่
ไปนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่ใส่

ดูกันไปแล้วนะครับที่โดน

สี่สิบปีเป็นมือยิง

ตำรวจสุวิทย์ ที่เป็นเจ้าหน้า
ที่หน่วยรบพิเศษกองกำกับการ

ส่วนชายอีกคนนึงนะฮะที่กดหลัง

เป็นทหารอยู่หน่วยไหนอะไรยังไง
ข้อมูลเนี่ยรู้แต่ว่าเป็นทหารที่มาช่วยกันคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้จับตัวมือยิงเอาไว้นี่ฮะ
จังหวะตรงนี้นะครับ มีผู้หญิงเสื้อขาวแขนยาวนะครับ
นี่คือพี่สาวของนายชาวลิตมือยิงเมื่อวานนี้ เราเข้าใจว่าเป็นพี่สาวของคนเจ็บ
กล้องวงจรปิดแต่ตกลงนะฮะเสื้อขาวแขนยาวผู้หญิงคนนี้
นี่คือพี่สาวของนายชวลิตมือยิง ท้ายคลิปนะครับจะเห็นว่ามีการโวยวายใส่ใครสักคนหนึ่งด้วย
คล้ายกับตะโกนต่อว่ากันคาดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเพื่อนเพื่อนกับญาติญาติของคนเจ็บ
ค่ะแต่ว่าในคลิปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็มาดึงตัวผู้ก่อเหตุนะคะเหมือนพยายามจะห้ามมาแหละ
ใช่นี่ฮะเพราะว่าเขาเป็นญาติกันทั้งนั้นนะทั้งคนยิงคนถูกยิงเนี่ยเขาเป็นญาติกันหมดนะครับ
มีอาชีพเดียวกันด้วยนะฮะเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนจะเกิดการยิงกันในคลิปเนี่ยนะครับในกล้องวงจรปิดเนี่ยมีรถไฟเข้ามาที่สถานีหาดใหญ่
เขาเป็นตุ๊กตุ๊กอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับทีนี้ก็แน่นอนฮะ
พอรถไฟเข้ามาผู้โดยสารก็มาเยอะผู้โดยสารก็ออกมาจากประตูทางออก
ปัจจุบันนี้มันมีทางออกจุดเดียวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
เขาก็มีทางเข้าทางออกตรวจวัดอุณหภูมิมีการปรับช่องทางเดินนะครับ
จุดนั้นนะฮะจุดที่ผู้โดยสารออกมาจะมีคนขับรถตุ๊ก
มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยรออยู่เพื่อเรียกผู้โดยสารขึ้นรถ
ก่อนเกิดเหตุนายชาวลิตมือปืน กับนายชาญชัยปลอดดำอายุสี่สิบ
ที่เป็นหลานของในเสาพวงทองอายุสามสิบแปดคนเจ็บ
เขาก็ยืนรอเรียกผู้โดยสารกันอยู่
มีปากเสียงกันเอง มีปากเสียงอย่างหนักถึงขั้นท้าต่อยกัน นายช
บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อยกันเดี๋ยวไปส่งผู้โดยสารที่สถานีขนส่งก่อน พอนายชวลิตไปส่งผู้โดยสารกลับมาเสร็จนะ
ก็กลับมาที่คิวแล้วนั่งอยู่ที่สาราใต้ต้นไม้อยู่ที่คิวนะครับ ระหว่างนั้นนายชาญชัยที่เขามีเรื่องกับนายชาวลิตตอนแรกอะนะ
เขาก็ไปบอกในเสาเพราะว่าเขาเป็นหลานในเสา นะนายชาญชัยก็ไปบอกในเสาว่าเออมีเรื่องกับชาวลิต
นายชาวลิตกับนายเสานี่ปกติเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วฮะ มีเรื่องก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับระหว่างที่นายชาวลิตนั่งอยู่ที่คิวนายสาวคนเจ็บเขาก็เดินมาจากสถานีรถไฟมาถึงก็มาหานายชาวลิตนะครับ
นายชาวลิตเห็นนายเสาเดินมาทีนี้ก็เหมือนกับว่าจะรู้ตัวหรือยังไร ว่าที่เรามีเรื่องกับ ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีเรื่องกับนายชาญชัยหลานชายในเสาไว้เนี่ยสงสัยในเสาจะมาเอาเรื่องนายชาวลิตก็เลยหยิบปืนขึ้นมาเลยฮะ
หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่ในเสาเลยนะฮะจนในเสาเนี่ยล้มลง
ก็ตามนี้เลยฮะ มาถึงคือไม่ถงไม่ถามมายิงใส่ก่อนเลยจนเขาล้มลงนะครับแล้วก็ยิงซ้ำนะครับ
ในวงจรปิดเนี่ยจะเห็นวินาทียิงแล้วจะมีช็อตหนึ่งเห็นว่านายชาวลิตหันปืนไปเหมือนจะยิงใครอีกคนหนึ่ง
ก็คือจะยิงนายชาญชัยที่มีเรื่องกันในตอนแรก แต่โชคดีกระสุนมันด้านฮะ อืม ค่ะ
ก็เลยหันกลับมายิงใส่ในเสาที่นอนอยู่อีกยิงจนแบบโอ้โห หมดแม็กอะ
ใช่ค่ะเมื่อวานเล่าข่าวนี้ไปคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาถามเลยว่าตกลงเขารอดไหมนะคนโดนยิงอะ
ตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะ ใช่เขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือยิงจนแบบกระสุนหมดแล้วก็ยังเตะเขาอีกอะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วเดินกลับไปที่รถไปใส่กระสุนนะฮะ ใช่ค่ะแล้วย้อนกลับมาเนี่ยดูสิคะอีกรอบ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ ไปใส่กระสุนเพิ่มเดินกลับมายิงอีกสี่นัด
แล้วถึงเดินกลับไปที่รถก็จะมีผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยตกลงคือพี่สาวเขานะ ค่ะมาห้าม
พี่สาวมือยิงนะเนี่ยแล้วก็จะมีนะฮะตำรวจเขาอยู่แถวนั้นพอดี
เขาเห็นเหตุการณ์เขาวิ่งมา ใช่โชคดีที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีโดยบังเอิญนะคะ
ผมว่าคงได้ยินปืนคงได้ยินเสียงปืน เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนเขาอยู่แถวนั้น
เขาเลยวิ่งมาดู ใช่ไหมก็คงจะได้ยินเสียงปืนแล้วก็มาดูแล้วก็
รอจังหวะจนแบบ มั่นใจอะถึงจะเข้าไปประชิดตัว เนี่ยฮะ
วิ่งไปก็ไปจับตัวนายชาวลิตเอาไว้นะครับแล้วก็มีอีกหลายคนทหารอีกนายหนึ่งก็มาช่วย
ใช่ค่ะ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ นะครับอืม
คนที่ถูกยิงในสาวนี้ตอนนี้เจ็บสาหัสนะครับ
วันนี้นะฮะความคืบหน้าเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เรื่องราวต่างๆรวมทั้งคดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปคุยกับนางจารึกทองศรีอ่อนอายุห้าสิบเจ็ดปีนี่เป็นพี่สาวของในเสาที่ถูกยิงนะครับ
บอกว่าตอนนี้น้องชายก็อาการดีขึ้นแล้วมีสติรู้สึกตัวแล้วนะสามารถตอบสนองได้กับคนที่ไปเยี่ยม
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนี่ฮะ นางจารึกพี่สาวของนายเสาที่ถูกยิง
บอกว่าขอประกาศตัดญาติ ตัดพี่ตัดน้องกับนายชาวลิตมือยิงไปเลย
เป็นญาติกันแท้ทำไมต้องทำกันขนาดนี้
ท่านผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ นางจารึกพี่สาวคนเจ็บเนี่ยค่ะ
โอ้โหเธอโกรธจริงๆนะ โกรธแบบเดือดอะเดือดมากๆอะเดี๋ยวท่านฟังนะฮะ เวลามันทะเลาะกัน
แค่ขาคนโดยสารนี่นะ
มันทะเลาะกันเหมือนเกือบทุกวัน
เกือบจะทุกวันแต่บางวันต่อยบางวันไม่ต่อย
แต่ในเครือญาติมันนั้นสนับสนุนหมดดูพี่สาวมันวิ่งไปน่ะ
นั้นที่อิสลามที่กลางหัวกันพี่สาวแท้มันเลยนะ
วิ่งไปนะตอนนี้มันยิงหมดโม่แล้วเห็นไหมที่มันไปใส่ลูกศูนย์ใหม่นั้น ครับ
ถ้าพี่สาวมันห้ามจริงจริงนะใช่ไหมถ้าพี่สาวมันห้ามจริงจริงนะ
น้องมันจะมายิงต่อไหมอะ จริงไหมแต่นี่เรา

ก็มันมาไล่เหมือนกับว่าให้ให้หนีไปอะเหมือนกับกูคนบานกันเลยไม่ต้องเป็นพี่น้องกันแล้วพวกมึง ตัดพี่ตัดน้องไปเลย แล้วพี่สาว ตัดพี่ตัดน้องกัน
มันคนโตที่อยู่เชียงใหม่ยังโพสต์ลงมาลาว่า
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวครับ อ่าเฟซบุ๊คส่วนตัว ฆ่าให้หมดโคตร จะ ความรู้สึกเรานะ ไม่ต้องมาเคลียร์ ไม่ต้องมาคุยกันแล้ว ครับ นี่ฮะ พี่สาวของ คนเจ็บนี่บอกว่า
พี่สาวของมือยิงพี่สาวนายชาวลิตเนี่ย
ไปโพสต์แบบอย่างนี้เอากันให้หมดโคตรอย่างนี้
เธอก็ยิ่งไม่ไหวใหญ่นะครับยืนยันว่าไม่คุยแล้ว
ขอตัดญาติกันแล้วกันแล้วก็เชื่อด้วยว่านายชาวลิต
ที่ไปยิงน้องชายเธอเนี่ยต้องไตรตรองเอาไว้ก่อน นะ ค่ะ
คือไม่ใช่แบบเหตุการณ์เฉพาะหน้าเหตุการณ์ซึ่งหน้าบันดาลโทษะ

นี่คือโพสต์ที่นางจารึกเอ่ยถึงนะครับ
เป็นโพสต์ของ บุคคลที่เธอบอกว่า
คือพี่สาวของนายชาวลิตที่นางจารึกบอกนะฮะ
บอกว่าพี่สาวนายชาวลิตมือยิงเนี่ยโพสต์

บอกว่าเนี่ย ตายซะได้ก็ดีอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
บอกถ้าไม่จบเดี๋ยวจะได้ตายล้างโคตรอะไรอย่างนี้นะฮะ
บอกว่ามีความอดทนมีขีดจำกัดอะไรเนี่ย
อีกโพสต์หนึ่งนะครับคาดว่าจะเป็นญาติฝ่ายนายชวลิตเหมือนกันนะครับ
ญาติของฝ่ายมือยิงนะ

เขาไม่ดีไม่งามอะไรก็ว่ากันไปนะ
บอกว่ายอมรับว่าน้าผิดจริงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฮะ
ก็เดือดกันมากอะทั้งสองฝ่ายอะนะ

เราก็พยายามที่จะตามหาญาติฝ่ายนายชาวลิตมือยิงนะในวันนี้

ถ้าลองไล่ความสัมพันธ์นะครับ
ระหว่างเครือญาติของในสาวคนเจ็บกับนายชาวลิตมือยิงนะครับ
ย่าของในเสา เป็นพี่สาวของย่านายชาวลิต นะฮะ
กับย่าเขาเป็นพี่น้องกัน
ก็เท่ากับว่านายเสากับนายชาวลิตเขาเป็นญาติผู้พี่กับญาติผู้น้องกันนะฮะ
ในเสาคนเจ็บเนี่ยเขาจะเป็นญาติผู้พี่
นายชาวลิตเนี่ยจะเป็นญาติผู้น้องนะครับ
ทั้งคู่ก็มีอาชีพเดียวกัน
เป็นโชเฟอร์ตุ๊กทั้งคู่นะครับ
อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่เหมือนกัน
แต่อยู่คนละวินนะครับ
ในเสาอยู่วินหน้าเสาทงหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่
นายชาวลิตเป็นโชเฟอร์ตุ๊กอยู่วินข้างสถานีรถไฟหาดใหญ่
สองวินอยู่ห่างกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ระยะหลังก็มีปัญหาแย่งลูกค้ากันเยอะด้วย
เพราะว่าสถานีรถไฟเนี่ยตอนนี้เขาปรับทางออกเนี่ยเหลือทางเดียว
ผู้โดยสารออกมาเหลืออยู่ทางเดียวนะฮะ
เวลารถไฟมาลงมาจอดปุ๊บผู้โดยสารออกมาปั๊บ
วินไหนก็ไม่รู้เขาก็ไปรอผู้โดยสารกันนะฮะ
ซึ่งทางออกที่มันอยู่ตรงนี้ทางเดียวเนี่ย
อยู่ใกล้กับบินของนายชาวลิตที่อยู่ด้านข้างมากกว่านะฮะ
นายชวลิตตำรวจแจ้งสี่ข้อหานะครับ
ตอนนี้คือพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เรื่องการยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ถูกควบคุมตัวได้ที่สพหัดใหญ่นะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะฮะ